นี้บรรยากาศที่พักเพื่อไทยค่อนข้างจะคึกคักนะครับ
หน้าสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงของปีใหม่ไทยตามความเชื่อ
ตามความนิยม นอกจากนี้ครับอดีตนายกทักษิณนั้นก็ได้สกายเข้ามาอวยพรให้กับสมาชิก
ด้วยครับ ถ้านักการเมืองที่ไม่รักประชาชน ประชาธิปไตยจะกลายเป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ ใครที่มาเข้ามาสู่การเมืองไม่ว่าจะโดยการแต่งตั้งเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เป็นนักการเมืองที่รักประชาชนเถิด
เป็นนักการการเมืองจะจีรังได้
เมื่อนักการเมืองนั้นเข้ามาทำเพื่อประชาชนและรักประชาชนจริง
ข้อความบางช่วงบางตอนจากการสกายมาของ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีในงานวันนี้นะครับ
ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่า
งกรานปีนี้อยากให้บรรยากาศความสุขของคนไทยนั้นกลับคืนมา
และอยากเห็นบรรยากาศสงกรานที่ทุกคนมีรอยยิ้ม
อาจมีความเห็นแตกต่างได้
แต่เชื่อว่าคนไทยด้วยกันจะรักและประคองบรรยากาศสงกรานนี้
ให้เป็นสงกรานที่อบอุ่นเหมือนเช่นทุกปีครับ